บ้านนี้เขารักต่างค่ายคุณผู้ชม
เบลล่ารานีวิกพระรามสี่

เขาก็ไปเจอกันแหละแต่ว่าหลายคนก็รู้แหละว่ากิ๊กกักกันอยู่
แต่ท้ายที่สุดแล้วทำไมทำไมสาวเบลล่ายังไม่เปิดปากเรื่องสถานะสักทีค่ะ
มาร่วมเป็นเพื่อนเจ้าสาวในงานแต่งของนางเอกต่างช่อง
งานนี้เบลล่ารานีก็ไม่วายโดนแซวว่าจะถึงคิวของตัวเองเมื่อไหร่
งานนี้เจ้าตัวก็ขอรีบปฏิเสธเลยนะคะว่าเรื่องแต่งงานเป็นเรื่องไกลตัว
ยังไม่คิดเลยเนื่องจากว่ายังไม่เจอคนที่ใช่ค่ะ
แต่พอถามถึงพระเอกรุ่นพี่เวียสุกลวัฒน์ว่าหากได้ยินแบบนี้
กลัวพี่ชายคนสนิทจะเสียใจหรือเปล่า
นางเอกหน้าหวานก็เผยว่าไม่ได้เจาะจงถึงหนุ่มคนไหนเป็นพิเศษ
เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวขอโฟกัสเรื่องเรียนกับเรื่องงานก่อน
ส่วนความสัมพันธ์กับพระเอกต่างค่ายยังไม่มีความคืบหน้าเลยล่ะค่ะ อันนี้คือแบบเป็นเพื่อนคนแรก
อย่างที่บอกหลายรอบแล้วแหละว่ามันคือด้วยหลายอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
เบลใกล้เรียนจบโทแล้วด้วยทำเล่ม
ก็ไม่ค่อยมีเวลานอนวันหนึ่งแบบสี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้
คุยจะคุยบ้างไม่คุยบ้างอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ช่วง
นอกจากนี้เจ้าตัวก็ได้ชี้แจงกรณี
มีข่าวเมาส์ว่ามีเศรษฐีหนุ่มมาตามขายขนมจีบนั้น
นางเอกหน้าหวานขอออกตัวเลยนะคะว่าไม่ทราบเรื่องนี้
หากว่ามีหนุ่มคิดเข้ามาสารสัมพันธ์

เนื่องจากว่าช่วงนี้งานยุ่งแบบสุดค่ะ
ใครอะอาจจะเป็นไฮโซแต่เราไม่รู้หรือเปล่า
ไม่ได้พูดไม่แน่ใจเลยอะพูดตามตรงนะ
เพราะว่าช่วงนี้คือแบบยุ่งมากเลย
ก็คือแบบไม่ว่าไม่ว่าจะใครก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคือ
คือถ้าไม่มีเวลาเลยอะค่ะ